ต้องบอกว่าเมื่อวานนะคะคนบันเทิงคึกคักมากค่ะ

มาจากหัวหินมากลับมาโอ้โหนาทีสุดท้ายเลย
พี่เบิร์ดทงชัยแม่กินไตน้องนายนพัฒน์นะคะ
เบลล่ารานีโอ้โหแล้วก็ดาราอีกมากมายเลยคุณผู้ชม
ก็เลยจะไปฟังสัมภาษณ์บางส่วนศิลปินบางท่านแล้วกันนะคะ
ได้ฝากถึงรัฐบาลใหม่ด้วยค่ะว่าอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง
นี่ณเดชน์ก็ไปที่ขอนแก่นยายาก็ไปที่ชนบุรีนะคะ
เดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์นะคะศิลปินดาราบางส่วน
ที่ฝากถึงรัฐบาลชุดใหม่ที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ค่ะ
ผู้นำที่ใจกว้างแล้วก็รักทุกอย่างที่เป็นของที่เป็นไทยครับ
พี่เบิร์ตชอบให้คนรักรักกันสามัคคีกันครับมันมันเป็นมันเป็น
มันเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราเลยถ้าเผื่อพวกเรามีบ่อนี้

พวกวงการบันเทิงเรามีหน้าที่ทำความสวยกับประเทศอยู่แล้วนะครับ
เรามีหน้าที่เรารออยู่แล้วครับเมื่อพวกพี่เสร็จกัน
พี่ก็บอกมาแล้วกันเราจะได้ทำตามกฎที่พี่สั่งขึ้นมาครับผม
ฝันว่าเออเราอยากจะมีรัฐบาลที่ที่ดี
คนที่ดีมาปกป้องดูแลประเทศชาติมาช่วยพัฒนา
ก็คงเป็นสิ่งเดียวกันที่คนไทยทั้งประเทศก็ฝันเหมือนกันนะครับผม
ก็อยากได้ให้อะไรที่มันแบบดีขึ้นนะครับดีอยู่แล้วก็อยากให้ดีขึ้นอีกครับผม ผมก็
ผมก็เป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่ออกมาใช้เสียง
แล้วก็ผมแค่อย่างที่บอกว่าทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานความยุติธรรม
ซื่อสัตว์สุจริตต่อประชาชนทุกอย่างผมก็ว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
ก็ขอให้พักการเมืองที่ จะได้มาเป็นรัฐบาล ใหม่เนี่ย
ทำหน้าที่ให้เต็มที่นะคะแล้วก็สานฝันคนไทย
ที่อยากจะให้อนาคตประเทศดีขึ้นเจริญขึ้นเศรษฐกิจดีขึ้
ใครจะได้ตั้งรัฐบาลใหม่ใครจะได้เป็นนายกนะคะ
เห็นถึงความตื่นตัวแล้วก็คึกคักกันจริงนะคะ

โดยเฉพาะศิลปินดาราที่รุ่นเล็กนะ
บอกเลยว่าบางคนไปเลือกตั้งครั้งแรกในชีวิต